อรุณสวัสดิ์ค่ะที่สามารถรายงานสภาพอากาศในรู้ก่อน
ร้อนหนาวในช่วงเช้าแทนพี่ดาวสุภาษารานะคะ
คุณผู้ชมค่ะช่วงนี้เนี่ยใครจะไปเที่ยวก็ต้องเตรียมใจเอาไว้ด้วยนะคะ
เพราะว่าจะมีฝนตกชุกหลายพื้นที่
โดยเฉพาะภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานตอนบนกันด้วยค่ะ
เนื่องจากช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงมรสุมที่ยังคงมีฝนตกอยู่เช่นเดียวกัน
รสุมที่ว่าคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เป็นลมประจำฤดูนี่แหละค่ะ
ยังคงมีกำลังแรงแล้วก็ปกคลุมภาคใต้แล้วก็ทะเลอ่าวไทยและอันดามันอยู่
ขณะที่ตอนบนของประเทศภาคเหนือภาคอีสานเนี่ย
ส่วนใหญ่จะได้รับอิทธิพลจากร่องฝนไม่ใช่พายุนะคะ
จะเป็นร่องฝนที่พาดผ่านตอนบนเมื่อตอนบนมีร่องฝน
ตอนล่างมีกลุ่มฝนโอ้โหก็เลยทำให้ประเทศไทยโดยรวมเนี่ย
มีฝนตกตกชุกตกกระจายหลายพื้นที่บริเวณที่ตกซ้ำซาก
บริเวณพื้นที่รุ่มที่ลาดเชิงเขาก็ต้องระมัดระวังน้ำท่วม
ฉับพันธุ์น้ำฝนที่ตกสะสมทำให้เกิดน้ำท่วมกันด้วยนะคะ
ส่วนภาคใต้ทะเลอันดามันค่ะยังคงมีคลื่นสูงราวสองเมตรนะคะ
จุดใดที่มีฝนก็จะมีคลื่นสูงมากหน่อยก็ต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวัง
หรือท่องเที่ยวด้วยความระมัดระวังกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ